ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเป็นสายใยแห่งความรัก
หนูน้อยวัยสองขวบไร้เดียงสา
นั่งเฝ้าหน้าโรงศพของพ่อที่จากไปด้วยโรคมะเร็ง
แม่เรียกนะฮะแม่เรียกก็ไม่สนใจ
บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับพ่อจะคุยกับพ่อ
นี่คุณผู้ชมเป็นคลิปนะที่หนูน้อยคนนี้
นั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงศพนะครับแม่เรียกเท่าไหร่
หนูน้อยก็บอกแม่เดี๋ยวหนูจะคุยกับพ่อ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อดาด้ากระหนกลักษ

บอกว่าแม่ถามลูกชายวัยสองขวบว่ามานั่งทำอะไรตรงนี้
หนูน้อยหรือว่าลูกชายตอบว่ามานั่งกับพ่อ
แล้วก็ชี้นิ้วไปที่รูปภาพหน้าโรงศพของผู้เป็นพ่อ
ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับ

เรียกว่าโอ้โหหลายคนก็มาให้กำลังใจกับครอบครัวนี้
แล้วก็เด็กชายวัยสองขวบซึ่งไร้เดียงสาเนี่ย

รู้แต่ว่าพ่ออยู่ในนั้นก็อยากจะคุยอยากจะเจอพ่อนะครับ
ซึ่งเป็นสารที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
นายจตุรนจตุขันอายุสี่สิบสองปี สี่สิบสามปีนะฮะ
ซึ่งเป็นพ่อของน้องนาวินวัยสองขวบ

บอกว่าลูกชายไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลย
วันที่น้องเดินไปนั่งในคลิป
เป็นวันพระใหญ่วันวิสาขบูชานี่แหละฮะ

แต่ไปนั่งคนเดียวหน้าโรงศพพ่อ
พร้อมกับบอกว่า เดินมาหาพ่อจะมาคุยกับพ่อ แล้วก็ไปนั่งนิ่งอยู่หน้าโลงศพคนเดียว เรียกให้กลับแม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมกลับนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องเนี่ยเรียกหาพ่อทั้ง
วินเสียชีวิตนั้นมาจากโรคมะเร็งครับ

เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วครับ
ช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก พฤษภาคม
ส่วนน้องนาวินทั้งแม่และยายจะเลี้ยงดูน้องอย่างดีที่สุดนะครับ
แล้วก็จะค่อยบอกถึงการสูญเสียคุณพ่อไปให้ลูกชายได้ค่อยเข้าใจนะฮะ